ไปนะคะเป็นจุดที่รับผิดชอบโดยนายสมบัติบุญงามอนงหรือว่าบอกกลายจุด
จุดนี้เขาจะคลื่นมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
แล้วจะเข้ามารวมกันที่จุดสุดท้ายก็คือห้าแยกลาดพร้าวนี่เองนะคะ
เอาไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะเห็นว่าเริ่มเดินทางออกจากอายุทยาแล้วนะคะ
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานเข้ามานะคะเชิญค่ะ
ค่ะคุณจุธารัฐคุณสุพัสราค่ะ
ขบวนคาร์มอบของคุณสมบัติบุญงามอนงหรือว่าบอกกรรายจุดนะคะ
ที่เคลื่อนขบวนออกจากศูนย์การค้าอายุทยาปาร์คค่ะ
ตั้งแต่เวลาสิบสามนาฬิกานะคะจนถึงตอนนี้นะคะผ่านมาแล้วหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะคะ
ขบวนของบอกกรลายจุดค่ะ
ณขณะนี้นะคะอย่างที่เราได้เห็นภาพล่าสุดกันตอนนี้ค่ะ
ก็อยู่บริเวณที่ศูนย์การค้าเซียรังสิตแล้วนะคะ
ขบวนเนี่ยหัวขบวนได้ขับเลยมาแล้วนะคะ
เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่ด้านหน้าสนามบินดอนเมืองค่ะ
ซึ่งรูปขบวนของกลุ่มคาร์มอบของคุณสมบัติวันนี้นะคะ
ก็จะขับเกาะกลุ่มกันมาค่ะโดยใช้เส้นทางสองเลนนะคะ
ก็ยังมีการเปิดช่องจราจรให้กับรถยนต์ทั่วไปเนี่ย
สามารถใช้การสัญจรได้ได้อยู่ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะก็มีการบีบแตรนะคะ
เพื่อเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ค่ะถึงการขับเคลื่อนในวันนี้นะคะ
ที่แสดงแสดงสัญลักษณ์เพื่อที่จะกดดันแล้วก็ขับไล่ให้ผลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ

พร้อมกันนี้นะคะก็มีป้ายข้อความเหมือนอย่างที่เราเห็นในขบวนคาร์มอบ
ในช่วงอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะก็จะมีการขึ้นป้ายข้อความ
เพื่อที่จะ สะท้อนถึงการทำงานของรัฐบาลนะคะคุณจุธารัฐคุณสุพัชราค่ะ
คุณสิริวัลคะตามเส้นทางที่ผ่านมาดูจากภาพเนี่ย

การจราจรเนี่ยค่อนข้างที่จะ คล่องตัวได้ตามปกตินะคะ

ส่วนช่องขวาสุดนะคะเลนขวาสุดเนี่ย
ก็ยังเปิดให้กับรถยนต์ทั่วไปได้สามารถวิ่งปกติ
แต่ว่าขบวนคาร์มอฟเนี่ยจะใช้สอง
ช่องจรจรซ้ายสุดที่อยู่ใต้ทางด่วน
แล้วก็คู่ขนานที่อยู่ กับทางด่วนตรงด้านนอกค่ะคุณสุภาษาราค่ะ
ค่ะตั้งแต่เดินทางออกมาจากที่อายุทยามีการตั้งด่าน
หรือว่าเจอด่านตรงไหนบ้างคะสำหรับขบวนนี้
ก็ตั้งแต่ที่มีการเคลื่อนขบวนออกมาจากตรงอายุทยานะคะ
ก็มีการตั้งด่านจุดตรวจของทางทางหลวง
ตรงเลยศูนย์การค้าอายุทยาปาร์คมานิดนึงนะคะ
คว่ำอยู่นะคะก็มีการเคลียร์พื้นที่ตรงนั้น
ทำให้รูปขบวนเนี่ยค่ะต้องชะลอนะคะ
ใช้เวลาในการเคลื่อนขบวนช้ากว่ากำหนดนิดนึง
ส่วนภาพที่เราที่ช่างภาพของเราได้ เข้าไปจับบรรยากาศหน้าตอนนี้
ก็จะมีขบวนของมอเตอร์ไซค์ด้วยที่จะร่วมคาร์มอบในวันนี้
เป็นกลุ่มของเยาวชนที่มาร่วมในการ เคลื่อนขบวนคาร์มอบในวันนี้ด้วย
แล้วก็จะมีรถยนต์เปิดไฟสัญญาณเพื่อที่จะแสดงสัญลักษณ์ว่า
นี่คือขบวนของคาร์มอฟที่ขับเคลื่อนไปเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปอย่างห้าแยกลาดพร้าว
ค่ะ ค่ะคุณสิริวัลประเมินจากสายตาเนี่ยมีรถที่เข้าร่วมขบวนครั้งนี้นี่มากน้อยขนาดไหนคะถ้า
วัดเป็นระยะทางคือสักกี่กิโลหรืออะไรอย่างนี้ค่ะพอจะประมาณได้ไหมคะ
คือขบวนรถคุณจุธารัฐคะวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ
ก็มีมากเหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าเป็นขบวนที่ตั้งมาจากตรงอายุทยา
แล้วก็มีรถบางส่วนของทางด้าน ปฐุมธานีค่ะ
ได้มารวมตัวกันเพื่อที่จะรอต่อขบวนที่ด้านหน้าศูนย์การค้า
คือตอนนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดูจากสัญญาณไฟกระพริบนะคะที่เปิดจากรถเนี่ยค่ะ
ที่เป็นการแสดงว่ารถคันที่วิ่งอยู่บนถนนวิภาวดีนะ
ตอนนี้เนี่ยคือรถที่ร่วมเคลื่อนขบวนคาร์มอบเนี่ย
ก็จะมีเยอะเลยค่ะส่วนรถของบอกกรลายจุดนะคะ
ก็เป็นคนขับ นำขบวนเป็นคันแรกเลยค่ะ
พร้อมกับมีการชูสัญลักษณ์สามนิ้วเป็นสัญลักษณ์เป็นระยะนะคะ
ขอบคุณนะคะ ด้วยนะคะสำหรับบรรยากาศที่เป็นกลุ่มนี้
เดินทางออกมาจากพระนครศรีอยุธยา

ที่ให้แยกลาดพร้าวรวมถึงทำกิจกรรมเพิ่มเติมด้วยนะคะ